ไปดูเหตุการณ์ผู้ชายคนหนึ่งคุ้มครั่งแต่ก็คงไม่ต้องเดาว่าคลั่งจากอะไรก็
จากการเสพยาเสพยาจนหลอนคุ้มครั่งทำลายข้าวของคนเป็นแม่
ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องแจ้งตำรวจมาตำรวจก็มีทั้งโล่
มีทั้งไม้งามจะเข้าไปจับกลุ่มเพราะเขาก็มีอาวุธในการกวัดแกว่ง
ลายข้าวของเกรงว่าจะทำร้ายคนอื่นสุดท้ายคุณผู้ชมเขาพุ่งตัวลงจากบ้าน
แล้วสูงสองสามชั้นนะฮะแล้วก็วิ่งหนีเข้าไปในป่า
แต่ว่าจะจับได้หรือเปล่าไปดูครับ
เอาเอาเอกสารคืนก่อนพี่ ผมจะไว้ใจใครได้ไหม
ก็นี่ไงเดี๋ยวผมให้ตำรวจออกเลย พวกพี่ก็ออกด้วยเชื่อมเถอะ

ไม้งามกี่อันนะตำรวจก็ไปเยอะฮะ

ขนาดเราดูภาพแหงนคอมองคือมันสูงอยู่นะ

แล้วเขาก็แบบแล้วผมจะไว้ใจพี่ได้ยังไง
นี่ฮะตำรวจก็ขึ้นไปกู้ภัยก็ขึ้นไปพยายามเกลี้ยกล่อมเจรจากันนะฮะ

แล้วนายคนนั้นชื่อว่าในเป้อายุสี่สิบเอ็ดแล้วคุ้มครั่งอารวาสอยู่ที่ชั้นสองของบ้าน
ในพื้นที่หมู่หกตำบลท่าแคร์ที่อำเภอเมืองลบบุรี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
สิครับ เนี่ยฮะคือมีดเขาที่เขาถืออยู่ฟันโล่ตำรวจจนโล่แตกอะคุณ นะฮะเอาไม่อยู่ครับสุดท้ายตำรวจต้องใช้ปืนช็อตไฟฟ้ายิงใส่ครับยิงไปสองนัดแต่พลาดทั้งสองนัดเลยไม่โดนอืม ค่ะ
ไม่โดนสองครั้งเลยสุดท้ายผู้ชายคนนี้พุ่งตัวลงจากบ้านครับ
นะฮะสูงสามเมตรอะคุณผู้ชมวิ่งหนีเข้าไปในป่านี่นี่เห็นไหมบ้านสูงมากนะ
เขาพุ่งลงไปแล้วมันเป็นดินเป็นป่าใช่ป่ะเขาก็วิ่งเข้าป่าไป
สุดท้ายรอดไหมไม่รอดเหนื่อยครับไปนั่งหมดแรงอยู่ริมครอง
สุดท้ายก็อะมามาจับซะแล้วก็ไปนั่งสงบสติอารมณ์
ตลอดเวลาที่เจ้าหน้าที่ทำงานเนี่ยนะ แม่เนี่ยนั่งมองตลอดเวลา
ทั้งเป็นห่วงทั้งกลัวบอกว่าโอ้โหลูกชายอยู่บ้านนี้คนเดียว
คุณตำรวจคุณนักข่าวคือในบ้านข้าวของเขาทุบทำลายพัง
เสียหายหมดแม้กระทั่งสายไฟฟ้าลูกชายก็มรื้อเอาถาม
ไปทำอะไรเอาทองแดงไปขายเอาเงินไปซื้อยามาเสพ
แล้วรอบบ้านเต็มไปด้วยขยะอันนี้คุณแม่ครับเล่าไปก็โศกเศร้า
เสียใจกันไปทำอะไรไม่ได้คือที่ผ่านมารู้ว่าลูกติดยา
เคยนำลูกไปบำบัดยาเสพติดแล้วหลายต่อหลายครั้ง

ครั่งทำลายข้าวของก็เลยอยู่บ้านคนเดียว
ลูกชายไปขอเงินบอกว่าแม่ขอเงินหน่อย

แต่ก็ไม่ได้ให้ไปสุดท้ายเนี่ยฮะคุ้มครั่งอย่างที่เห็นนะครับ
แต่ว่านำตัวไปตรวจสอบหาสารเสพติดก่อนนะฮะ

ในส่วนของความคืบหน้านะฮะวันนี้ผู้สื่อข่าวไปเจอกับทางด้านของกำนันตำบลท่าแคคุณโชคชัย
ก็บอกว่าโอ้จริงผู้ชายคนนี้นะเขาก็ไม่ได้ไประรานใครไม่ได้ไปทำร้ายใครหรอกนะ
เขาแค่ทำลายข้าวของในบ้านตัวเองที่เขาอยู่คนเดียว
อาจจะมีทะเลาะกับแม่บ้างพ่อบ้างคนในครอบครัวบ้าง
แต่ว่าสุดท้ายแล้วพ่อแม่เขาก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันกับลูกชายเขานานจะเดินทางมาหาที
ก็จะมีเพียงแค่น้องชายที่แวะมาส่งข้าวส่งน้ำ
ตอนนี้เนี่ยแม่ก็ติดต่อขอนำตัวลูกชายไปบำบัดแล้วนะฮะที่สถานบำบัดผู้ติดยาเสพติดต่อไปนะครับ